มาดูน้องอนุบาลหน่อย
เวลาจะไปโรงเรียนคุณนึกถึงตอนทำเด็กอะ

ตุ๊กตาเอ่ยของเล่นต่างอะไรแบบนี้ดิฉันมีเหมือนกัน
แต่น้องอนุบาลคนนี้
เขาพกสิ่งนี้ไปโรงเรียนค่ะ
ไหนวันนี้เอาอะไรมา ไหนตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยไอ้หนู พกอะไรมาด้วยอะ

เอามาดูซิมันตายแล้วครูบอกมัน ตาย แล้ว อะคืออะไรอะเอามาเอามา ดูมาดู อะไรมา

มน่าจะ เขียดอะใช่ไหมคางคก

เฮ้ยเออไอ้หนู
ใช่ไหมลูกคังคกเขาเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของน้องนะ

คุณ คุณค่ะน้องคางคกลูก ใช่อะสิ
คุณครูบอกว่าเอามันไปไว้ในกระเป๋ากางเกงได้ยังไง

มันตายแล้วมั้งใช่ไหมคางคกมันจะไปอยู่ในกระเป๋ากางเกงยังไงอะ น้องบอกว่ามันนอนอยู่มันอึดอัดตายขึ้นมาทำไง
น้องเขาเหมือนแบบรักอะคุณเข้าใจไหม
เหมือนแบบครูมันหลับอยู่มันนอนอยู่
เด็กด้วยความแบบไร้เดียงสาเขาคิดว่ามันไม่ได้ตายมันหลับอยู่อย่างนี้
แต่ดูแล้วระวังดีนะลูก
หนูเอาลูกคังคกมาโรงเรียนไม่ได้นะลูกนะ
ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าแต๊งหนึ่งสองหนึ่งสองนะคะ

เออใช่ไหมว่าคางคกเอาไปโรงเรียนไม่ได้นะลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาจิ้งจกมา
เอาไว้เอาเดี๋ยวคุณครูเพื่อนตกใจ